ท่านเสรีพิสุทธิ์ครับด้วยความเคารพนะครับ
ผมอยากให้ท่านเข้าสู่เนื้อหาของงบประมาณครับ
ก็ผมกราบเรียนท่านผมไม่อภิปรายเนื้อหา ผมผม ฟังท่านมาหลาย นาทีแล้วท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วนะครับ

ผมกลางอยู่แล้วครับท่านเสรีพิสุทธิ์ครับนะ
วันนั้นผมไปฉีดยา ผมเห็นท่านอนุทิน

งบประมาณนะครับ เชิญครับก็ผมว่าเป็นรัฐบาลที่ไม่มีอำนาจผมก็อธิบายว่าไม่มีอำนาจยังไงท่านประธาน นะ ท่านประธานเรียนกฎหมายมา
เปล่า ผมไม่ได้เรียนหรอกครับแต่ ว่า ก็ จากสามัญสำนึกแล้วเวลาอภิปรายเราก็ต้องเข้าสู่ประเด็นอ่าไม่ ได้เรียน ก็ก็ ขอให้หยุดไว้ด้วยขอให้หยุดท่านวางตัวเป็น

ผมไม่ได้ มาอภิปรายเนื้อหา ของงบประมาณ
แต่ผมกำลังอภิปรายว่ารัฐบาลไม่มีอำนาจทำงบประมาณ
เดี๋ยวไม่มีอำนาจอย่างไรผมจะอธิบายให้ฟัง
ถ้าเป็นรัฐบาลที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับท่านประธานฟังให้ดีนะฮะ
ถ้าเป็นรัฐบาลที่ชอบด้วยกฎหมาย เช่น รัฐบาลท่านสุรยุทธ์ ท่านสมัครนะครับ
ท่านสมชายท่านสิทธิ์ท่านยิ่งลักษณ์
ซึ่งกระบวนการได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นการกระทำที่ผ่านขั้นตอนโดยชอบด้วยกฎหมาย
ท่านเสรีพิสุทธิ์ครับด้วยความเคารพนะครับ
ผมอยากให้ท่านเข้าสู่เนื้อหาของงบประมาณครับ
ผมกราบเรียนท่านผมไม่อภิปรายเนื้อหา ผมผม ฟังท่านมาหลาย นาทีแล้วท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วนะครับ
ครับ ขอให้เป็นแบบอย่างให้กับสสรุ่นน้องเขานะครับ
เวลาวันนี้เราประชุมเรื่องพรบงบประมาณแผ่นดิน
ฉะนั้นเราต้องมาพูดถึงเนื้อหาของงบประมาณแผ่นดิน
ว่าดีไม่ดียังไงชอบไม่ชอบยังไงเหมาะสมไม่เหมาะสมยังไงน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ไม่ใช่ว่าท่านท่านไล่ยาวมาตั้งหลายหลายนาทีแล้วนะครับ
เชิญท่านเข้าเนื้อหาครับ ถ้าท่านไม่เข้าเนื้อหายังออกนอกเนื้อหาประเด็นงบประมาณอยู่นี่
ผมบอกท่านแล้วตั้งแต่ต้นผมไม่พูดถึงเนื้อหา
ถ้าท่านไม่พูดเรื่องงบประมาณท่านก็ควรจะนั่งลงแล้วครับ
ผมพูดถึงว่า รัฐบาลไม่มีอำนาจนะครับแล้วก็ท่านก็ไม่มีอำนาจที่จะรับมาด้วย
อย่างนี้ไม่ใช่เนื้อหาเหรอนะครับ นะ ท่านไม่มีอำนาจนะ
ถ้าไม่งั้นผมออกไปที่ผมดำเนินคดีท่านทันทีนะ
ก็ตามก็แล้วแต่ ท่านจะพิจารณา แต่ผมอยากให้ท่าน เข้าเนื้อหาเชิญครับเข้าเนื้อหา นะครับ แล้วก็ ถ้ามีเรื่อง